แล้วพาคุณผู้ชมมาดูหัวอกของชาวบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์กลุ่มนี้บ้างค่ะ
จะรู้สึกยังไงคะถ้าหากว่าเราต้องกินข้าวเคล้ากลิ่นขี้เป็ดค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาบอกเขาอยู่แบบนี้มีชีวิตแบบนี้สามปีแล้วค่ะ
ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีนะคะชาวบ้านสุดทนค่ะ
เพราะว่าคนในชุมชนเนี่ยมีหลากหลายผู้ป่วยติดเตียงก็มีนะคะ
ชาวบ้านหมู่สี่หมู่ห้าและหมู่สิบตำบลผู้ขาม

ทนไม่ไหวถึงขั้นรวมตัวกันเรียกร้องให้หน่วยงาน
เข้าไปตรวจสอบฟาร์มเป็ดของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่ตั้งอยู่ในหมู่ห้าห่างจากชุมชนสองร้อยเมตร
ตรงนี้มีคนอยู่กันกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะคะ

ได้รับผลกระทบจากกลิ่นขี้เป็ดเหม็นนะครับ
ไม่ได้รับการกำจัดอย่างถูกวิธี
แล้วมันก็ส่งกลิ่นกระจายไปทั่วแล้วเนี่ยค่ะ

กลางวันกลางคืนคือมันมาตลอดเลยค่ะ
เดือดร้อนมากตลอดสามปีที่ผ่านมานะคะ

แก้ไขดีขึ้นแป๊บเดียวไม่กี่วันกลับมาเหมือนเดิมอีก

นะคะนางสาวประพานิชอายุหกสิบปีเมื่อสักครู่นี้นี่ค่ะ
ก็เธอบอกว่ามีผู้ป่วยมะเร็งนอนติดเตียง
เวลาฟาร์มเนี่ยโกยขี้เป็ดทีนึงโอ้โหเหม็นเหลือเกินนะคะ

อยู่ก็เต็มไปด้วยแมลงวันต้องอุดอู้อยู่แต่ในบ้าน
เขาบอกอยากจะให้คนป่วยได้ออกมาสูดอากาศดีหน้าบ้านมั่ง

แต่ถ้าว่ามันได้กลิ่นมันก็
ถ้ามันไม่ได้กลิ่นอะ มันก็ไม่นึก
แต่ถ้าว่ามันได้กลิ่นมันก็
กวนใจเหมือนกันนะว่า ออกไปอย่างเงี้ยมันก็กลิ่นมัน

เวลานอนกลางคืนรู้สึกมันจะจะมันจะอบอยู่ข้างในนะเหม็น
ปกติแต่ก่อนนี้อยู่ข้างนอกตลอด

รำคาญแมงหวี่มั่งแมงวันมั่งแล้วก็
กลิ่นมั่งฝนตกมั่งอะไรก็

นี่ค่ะความทุกข์ทรมานจริงนะคะ
เพราะกลิ่นมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้

เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจและเบาหวานเธอบอกเวลาจะกินข้าวแต่ละมื้อเนี่ย

กลิ่นขี้เป็ดจะลอยโชยมาหรือเปล่านะคะ
มื้อไหนมีกลิ่นขี้เป็ดลอยมา
กินข้าวไม่ลงมันเหม็นมากจริง
แล้วแล้วกลิ่นแบบนี้นะคุณผู้ชมคุณละพรนะอีกอย่างหนึ่งคือนะ
แมลงวันมันจะมาหลาย พื้นที่นะถ้ามีฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่แบบนี้นะ อืม
เขาต้องกางมุ้งกินข้าวคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ
คือแมลงวันมันจะมามหาศาลมากเลย
โอ้โหน่าเห็นใจจริงนะคะ ครับ
เหม็น อันดับแรกแหละ ก็ต้องยอมรับว่าเหม็นมาก
เพราะ มันเหม็นยังไงไม่ทราบเหม็นเค็มๆ เหม็น พักหนึ่งอะจ้ะ มาเป็นระยะระยะ
มันก็เลยมีผลกระทบกับจิตใจเหมือนกันเนาะ
เวลาทานข้าวอะไรนี่มีความรู้สึกไหมคะ
ค่ะ มันก็จะอาเจียน
สภาพจิตใจนะคะแต่จริงแล้วโดยตรงก็คือสภาพร่างกายค่ะ
อย่างคุณนงนุษย์เป็นตัวแทนชาวบ้านบอก
แต่ละคนเนี่ยได้รับผลกระทบแตกต่างกันนะคะ
บางคนปวดหัวบางคนแสบคอแสบจมูก
ทรมานนอนไม่ได้บางคนกลืนข้าวไม่ลง
แต่ก็ต้องกินต้องฝืนกินเพื่อให้อยู่รอด
โอ้โหอุตส่าห์มีบ้านอุตส่าห์มีที่
อุตส่าห์มีท้องฟ้าโล่งนะคะ
แต่ว่ากลิ่นมันมาแบบนี้ค่ะ
นะคะก็เคยติดต่อไปจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ทำอะไรไม่ได้
เขาบอกว่าฟาร์มเส้นใหญ่อันนี้เขาบอกนะคะ
นางนงนุษย์ก็เลยเป็นตัวแทนชาวบ้านโทร
หาผู้จัดการฟาร์มนะคะช่วยหาแนวทางแก้ไขปัญหา
ผู้จัดการบอกว่าไม่สะดวกเพราะต้องทำหนังสือถึงเจ้าของฟาร์มก่อน
ก็เลยยังให้คำตอบไม่ได้ค่ะว่าวันไหน
วันนี้ล่ะค่ะนะคะสิบเอกวินัยยุรขุนทศ
ประหลัดอบตพุขามซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ชี้แจงบอกว่าอบตผู้ขามรับทราบปัญหาแล้วค่ะ
แล้วก็ไปปรึกษากับผู้นำชุมชน
สัปดาห์หน้าคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปนะคะ
ก็จะมีการเชิญประสุทธิ์อำเภอวิเชียนบุรี
ชาวบ้านที่เดือดร้อนตัวแทนฟาร์มเป็ด
ลงไปพื้นที่ไปดูที่ฟาร์มเลยค่ะไปแก้ไขปัญหา
แล้วถ้าหากว่าขี้เป็ดยังส่งกลิ่นเหม็นมาอีก
จะพักใบอนุญาตฟาร์มเป็ดชั่วคราว
อันนี้ก็ค่อยมีเป้าหมายขึ้นมาหน่อยนะคะ